มันเละขนาดนั้น

โหนี่สูงสีมี
อันนี้ไม่สูงสี

หนีหนีหนี

ตัวใกล้สิน

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย

ตอนแรกก็เดินไปซื้อหวานเย็นกับป้าคนนึงที่เขาอยู่แถวนั้น
แล้วเขาก็เลยพามาให้อาหารลิงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เบน ดูสิ พอแล้ว แม่ปล่อยหน่อย ดู
ตอนแรกก็เดินไปซื้อหวานเย็น

ลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ไปพอให้ปุ๊บมันก็กระโดดขึ้นมาตัวนึงไอเราก็วิ่งหนีขึ้นไปแล้ว

ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ข่วนไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปไว้ อันนี้คือนานๆทีจะได้ไปอะค่ะ

เรื่องกลิ่นเรื่องแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คืออยากฝากว่าให้ระวัง
ของมีค่าแว่นตาหรือยางมัดผม

ใจเขาก็จะมาเอาไปจะมาแบบ

เรื่องของเรื่องอะไรอย่างนี้เฉยๆค่ะ

ถ้าเราไม่ไปทำอะไรมันค่ะ เอ๊ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเลย ชนแล้วอะ
นี่เราไปดื้อเด็กไม่ได้

เป็น ก็ใส่สิ้น